แต่เหตุการณ์นี้สลับกันนิดนึงแต่เรื่องราวดูคล้ายกันเป็นเรื่องของความเมาพี่น้องเหมือนกันแต่งานนี้พี่แทงน้องบาดเจ็บเลยนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยเมาแล้วไปขอเงินน้องจะเอาไปซื้อเหล้าอะค่ะแม่บอกโอ้โหตายแล้วลูกฉันทั้งสองคนต้องมาตีกันแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการคุณผู้ชมคะเป็นห้องพักแห่งหนึ่งนะคะอยู่ที่เนี่ยแหละค่ะจังหวัดสมุทรปราการคือเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปูไปถึงเพราะรู้ว่ามีคนถูกแทงกัน
เจ้าตัวก็อยู่ในอาการมึนเมาด้วยอะสภาพมีบาดแผลเหมือนกันนะคะ
แม่ของทั้งคู่ซึ่งแม่ในปวดหัวเลย
เพราะนี่ลูกชายทั้งสองคนทะเลาะกันแม่นางสาวบังออนอายุห้าสิบสี่ปี
แม่เล่าแบบนี้สุภาพเนี่ยนะคะคนก่อเหตุ
มาขอเงินน้องคือสนิทนะคะไปซื้อเหล้าดื่ม
ตอนนั้นเนี่ยแม่บอกว่าแม่อยู่ที่ห้องแต่ได้ยินเสียงอะ
โวยวายลงมาจากข้างล่างก็รู้แล้วแหละ
สงสัยลูกสองคนเนี่ยจะทะเลาะกันแล้วน้องเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
แม่พี่เมานะเอะอะโวยวายพูดจาไม่รู้เรื่อง
ไปหาเรื่องชาวบ้านด้วยเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ตัวน้องเองถึงขั้นต้องต่อยพี่ชายเพื่อที่หวังจะให้พี่ชายเนี่ย
งบสติอารมณ์ดูบ้างแต่กลายเป็นพี่ชายควักมีดขึ้นมา
แทงตัวน้องจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ยื้อยื้อแย่งมีดกันเลยนะคะ
สุดท้ายคนที่อยู่ในบริเวณหอพักนั่นแหละคุณเนี่ย

ก็เข้ามาช่วยแยกตัวทั้งคู่แล้วก็เรียกตำรวจมา
ตำรวจคุมตัวเจ้าพี่ชายตัวดีเนี่ยที่เมาไม่ได้สติเนี่ยนะคะ
สงบสติอารมณ์ก่อนจะได้ส่างเมาแน่นอนแหละ
ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปจะเอาเรื่องไม่เอาเรื่องไม่รู้
เป็นเรื่องในครอบครัวนะแต่ว่าก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันนะครับ
เพราะความเมาแท้ค่ะ เมาของพี่สุภาพ
ที่ทำตัวไม่สุภาพและทำให้น้องที่ชื่อสนิท
ไม่อยากจะสนิทด้วยถ้ามี พี่แบบนี้นะฮะ ใช่